ไปดูกันต่อคนดวงเฮงเขามาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสนามชัย
วิธีการคือจุดประทัดมาเลยสองหมื่นนัด

คราวนี้มาเจอกับหญิงสาวผู้โชคดีเธออายุสามสิบปีมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ ดวงเฮงสิเพราะ โอ้
แล้วโชคดีได้ดังสมหวังก็เลยมาแก้บนนะคะ
ด้วยการจุดประทัดสองหมื่นนัดค่ะ อะหลังจากที่กราบไหว้กล่าวบอก
กับไอ้ไข่เรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะเขาก็เตรียมค่ะนี่เลยนะ
ลากประทัดมาทั้งหมดมาเตรียมจัดเตรียมจุดกันตรงนี้นะคะ
พออะเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้ว จุดมาเลยค่ะปง ปังปงปังปงปัง ยังไงนี่
แล้วสุดท้ายสิ่งที่เรารอคอยก็คือเลขหมายปลายประทัดนั่นเอง อะ
คุณผู้ชมตั้งใจดูกันเอาเองแล้วกันเนาะว่ามันจะมาตอนไหนจะเป็นอะไร
อยู่ไหนอยู่ไหน รอไปก่อนรอไปก่อนสองหมื่นนัดมันก็ไม่น้อย โอ้มาแล้ว
สุดท้ายโชว์ให้เห็นแบบนี้เลย เออเออเอาสิเอาสิซึ่งไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนี่นะคะ
เขามีความเป็นมาทางพระครูประหลัดสมหวังท่านบอกว่าอันเชิญมวลสารผงทูบ
ในกระถางทูบจากไอ้ไข่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราชต้นฉบับนี่เลย ครับ
เอามารอเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยแห่งนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นองค์จำลองแบบเป๊ะๆเลยนะ
หลายคนเขาก็เลยมากราบไหว้บูชาขอพรกันเหมือนกับว่าไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้
ที่อ่างทองก็มีเหมือนกันนะยังไงก็ให้โชคดีแล้วกันนะ
ที่มาใหม่โอ้โหคนแน่นวัดวัดแทบแตกจำได้ไหม ได้
ใช่ช่วงนี้ก็ยังแน่นอยู่นะโดยเฉพาะวันนี้น่าจะแน่นมากเลย
ใกล้แล้ว นี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะ